เรื่องของโควิดสิบเก้าที่พึ่งทางกายก็คือเรื่องของการดูแลตัวเองแล้วนะ
ที่พึ่งทางใจตอนนี้เนี่ยใครมีอะไรอยากทำให้สบายใจเขาก็ทำกัน
อย่างที่จังหวัดแพร่นะครับที่บ้านดอนแท่นเนี่ย
คือมีบ่อน้ำโบราณครับคุณผู้ชมครับเขาเรียกว่าน้ำบ่อยา
คือตั้งแต่โบราณมาแล้วล่ะนะครับ
เขาจะมาตักน้ำบ่อนี้นะฮะไปดื่มไปกินไปใช้นะครับ
เพราะว่าเชื่อว่าจะช่วยให้เขาเป็นไปอย่างที่หวัง
รักษาโรคบ้างนะครับให้เกิดกำลังใจบ้าง
นี่คือที่บริเวณวัดร้างบ้านดอนแท่นตะบนดอนมูลอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ครับ
ปัจจุบันเป็นธรณีสงฆ์ของวัดดอนแท่นและเป็นที่สาธารณประโยชน์
ชาวบ้านมีความเชื่อมารวมตัวกันภายในสาราอเนกประสงค์
เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาทำบุญตักบาทน้ำบ่อยา
ซึ่งอยู่คู่กับหมู่บ้านนี้มากว่าสามร้อยปีนะครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อเกิดภาวะโรคระบาดนะครับผู้คนจากทั่วสารทิศเลย
จะเดินทางมาตักน้ำในบ่อนี้ไปดื่มไปอาบ
โดยมีศรัทธาความเชื่อว่าอาการป่วยของเขาจะทุเลานะครับ
ก็จะเป็นการสร้างกำลังใจกันมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับ
คือมันก็ไม่มีข้อพิสูจน์ที่เป็นวิทยาศาสตร์
นายสุคำสวยงามแล้วก็อาจารย์สังวานเมฆกิจ
ท่านช่วยดูแลสาธารณประโยชน์และก็ธรณีสงฆ์นะครับ
รวมทั้งชาวบ้านคนอื่นก็มีความเห็นว่า
ช่วงนี้โควิดมันแพร่ระบาดใช่ไหม
ทุกคนต่างเฝ้าระวังตัวเองแล้วก็หวาดกลัว
จึงเปิดน้ำบ่อยาเนี่ยให้อยากจะตักไปอาบไปดื่ม
ทำได้สร้างกำลังใจนะครับแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์ที่มีมานานเนี่ย
จะช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีต่างให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ
น้ำบ่อยาเขาบอกว่ามันสะอาดเพียงพออันนี้จากข้อมูลในพื้นที่นะฮะ
คือสะอาดเพียงพอที่จะเอาไปดื่มกินแล้วก็เอาไปประกอบพิธีต่าง
ได้อย่างมั่นใจยินดีให้ประชาชนทั่วไปเข้ามาเอาไปใช้
แล้วก็ขอให้ช่วยการปฏิบัติตามที่คณะกรรมการได้กำหนดกฎเกณฑ์
เอาต่างเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญช่วยกันรักษาความสะอาด